แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ด้วยความที่มันมีเรื่องแต่เครียดมาตลอดทั้งเมื่อวานนี้

เช้าวันนี้เราไปพาคุณผู้ชมไปรำวงกันหน่อยเขาเรียกว่ารำวงเวียนครก

ทำบุญเรื่องของศาสตร์เดือนสิบมันเป็นประเพณีเขาต่อเนื่องยาวนานมาเป็นสิบสิบปี
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปจากการรำวงเวียนครกมันก็เลยกลายเป็นการเต้นอยู่หน้าเวที

มาครบทุกอายุนี่นี่คุณป้ามาก่อนตอนแรกสักพักวัยรุ่นมาเยอะคุณป้าเริ่มถอยทับกลับไป
คุณเวทีแบบนี้แหละที่มันบ่งบอกได้ดีว่าอายุเป็นแค่ตัวเลข
ครับ อันนี้เป็นหนึ่งในความสนุกสนานของเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบของชาวนครศรีธรรมราช
แต่ก่อนเขาเรียกว่ารำวงเวียนครกมันก็จะมีการวงเวียนคือลำเป็นวงกลมอะนะเวียนกันไป
งานนี้จัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะมีสองเวที
ใครชอบวงไหนก็ไปจับจองหน้าเวทีวงนั้นออกลีลากันได้ตามสบายนะครับ
เริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงนู่นนะช่วงกลางคืนนะครับ
พอดึกหน่อยคนแก่กลับบ้านนอนหมดแล้ว

นี่นะครับถึงแม้ฝนตกลงมาแต่ว่ายังปักหลักเต้นกันอย่างไม่ย่อท้อ

ส่วนใหญ่ก็ดึกก็จะเป็นนักเต้นหนุ่มสาว
ก็ออกลีลากันอย่างเมามันเนี่ยครับ
แต่ก็โชคดีไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกันวุ่นวาย
ไม่ได้มีเรื่องของการดื่มสุราเท่าไหร่
ส่วนเด็กเล็กผู้สูงอายุก็หลบฝนกันไป
พอฝนซาปุ๊บกลับมาเต้นรำกันเหมือนเดิม
นักเต้นก็ไม่ย่อท้อนักดนตรีก็แสดงต่อไม่หยุดเหมือนกันนะฮะ
สำหรับงานฉลองบุญศาสตร์เดือนสิบของชาวนครศรีธรรมราชนั้น
ก็จัดยาวนานมาเก้าสิบหกปี

ก่อนก็รำวงเฉยแต่นี้มันเป็นยุคดนตรีที่มันเปลี่ยนไป
มันก็เนี่ยฮะกลายเป็นการเต้นอะไรกันไปนะครับ